ใครอยู่มุกบ้าง มุกดาหาร เจอสื่อมวลชนคนนี้ไหม
ไปเดินเรียรายเรียรายอยู่ไม่มีนะเขาเช็คจากทางประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้ว
อายุสี่สิบปีได้ผิวคล้ำอ้างว่าเป็นผู้สื่อข่าวอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนั่นแหละ

ริจาคอีกครั้งเพราะต้องไปปรึกษากับท่านผู้อำนวยการก่อน ผู้ชายคนนั้นแสดงอาการไม่พอใจขอเบอร์ผอเลยนะแต่เธอไม่ได้ให้ไปหรอกนะและจากนั้นเขาก็เดินออกจากสำนักงานไป ผู้สื่อข่าวตัวจริงอันนี้เมื่อกี้ไม่รู้จริงหรือเปล่า ผู้สื่อข่าวตัวจริงสอบถามไปที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหารว่ามีไหมพี่สื่อมวลชนหรือองค์กรใดๆจัดโครงการอะไรแบบนี้ก็ได้รับคำตอบว่า ไม่มีครับ ไม่มีองค์กรสื่อไหน อืม
ในจังหวัดมุกดาหารจัดทำโครงการขอรับบริจาคเงินลักษณะการเดินเรียรายเงินแบบนี้ หากประชาชนนะครับที่เห็นพฤติกรรมและผู้ชายคนดังกล่าวให้ระมัดระวังอย่าให้เงินหรือให้ข้อมูลส่วนตัวใดๆและให้บันทึกภาพส่งเป็นหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่ที่คุณอยู่ทันทีหรือ ถ้าพี่เสื้อแดงคนนี้ฟังอยู่แล้วพี่เป็นสื่อจริง
จริงๆพี่เดินไปหาผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดมุกดาหารแล้วชี้แจงมา จะได้จบเนาะ อืม ใช่ค่ะมั่วมากเลยนะ อืม